เจอไฟแดงเราต้องจอดถูกป่ะ

แต่ที่นี่ไฟเขียวแล้วไปไม่ได้อะ
เพราะว่ารถตู้มาจอดขวางจอดปิดแยกอยู่แบบนี้

ลองดูแล้วสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นตรงแยกนี้ค่ะ
ตอนแรกหลายคนคิดเหมือนกันแน่เลยลูกศรแดงอะ คนที่ขับ ครับ
รถผ่านมาเจอไฟเขียวแล้วอะไรอะรถตู้คันนี้เสียเหรอ เข้าใจว่าตอนแรกอะรถเสียด้วยซ้ำแต่พอดูภาพเอ้ารถตู้ผ่านไป ทำไมไปไม่ได้ทำไมมาปิดไว้แบบนี้
ผ่านไปเป็นขบวนแบบนี้ไม่ใช่รถเสียแล้วแหละ
คันนี้มาจอดจอดกันทางเพื่อเปิดทางให้กับขบวนรถตู้ของฝั่งตัวเองอะ

เหตุการณ์นี้ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
สี่แยกพัทรบพิษอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรำ

แล้วรออยู่เท่าไหร่รถตู้สามสิบกว่าคัน

เพราะว่าคนที่ยืนโบกรถอยู่กลางถนนวิ่งกลับขึ้นรถตู้ไง
รถที่จอดรอข้ามแยกก็คิดว่ารถตู้หมดแล้ว
ขับข้ามไปแต่ยังมีรถตู้มาอีก
ก็เลยมาชนกันกลางแยกแบบนี้

ปิดถนนกั้นให้ขบวนรถผ่านไปแบบนี้ใช้อำนาจ
แล้วรถไม่มีสัญญาณไฟฉุกเฉินอะไรเลยนะ

คือตำรวจทางหลวงตำรวจท้องที่
เมื่อกี้ใช้ตำรวจปะล่ะเนี่ย ไม่มี
ก็ไม่ใช่ตำรวจไงคือก็เป็นคนจากรถตู้นี่แหละ
ลงมาแล้วก็มากันทางมาโบกให้พวกตัวเองไปแบบ

แล้วเส้นนี้ขบวนรถตู้ค่ะคุณผู้ชมวิ่งมาจากทางศูนย์ราชการจังหวัด
แยกฝ่าสัญญาณไฟมุ่งหน้าจะไปถนนสายบุรีลำลำปลายมาตร

ผิดไหมล่ะแบบนี้ผิดไหมล่ะคุณผู้ชม
นักข่าวเลยถามไปยังรองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองบุรีรัมย์ครับ

ท่านรองเนี่ยบอกว่าผิด
กรณีนี้ผิดตามพรบจราจรทางบกครับ
เนื่องจากว่าไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจร

มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ตอนนี้ทางตำรวจกำลังตามตัวคนขับรถตู้

ครับอ้าวแล้วที่รถชนกันอะ
ยังไงเนี่ยคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

อุบัติเหตุนี้มันเกิดจากการที่คนขับรถตู้ไปจอดขวาง

สามารถจะฟ้องเอาผิดฐานละเมิดได้เช่นกัน

พี่รถตู้แต่ละท่านเนี่ย

อันนี้กลุ่มรถตู้รับจ้าง
สายลมคลับแล้วเขามีสมาชิก
กว่าคันนะแต่ทีนี้เขานัดกัน
พี่จะไปทำบุญที่วัดป่าเขาน้อย

ดอมทำหนังสือถึงตำรวจสพเมืองบุรีรำแล้ว

คือเขาบอกในหนังสือมีการขอกำลังตำรวจมา

แล้วตำรวจจราจรแจ้งมาว่า
มันคือวันที่สามกันยา

มหาวิทยาลัยราชพัฒนบุรีรำเขาซ้อม

ก็ตำรวจเขาติดงานรับปริญญาไงซ้อม
ผมต้องไปอำนวยความสะดวกตรงงานรับปริญญา

จัดการตามแยกกันเองเลยละกันครับ

มีความผิดนะมีความผิดตามพรบนี่

คือพี่พี่นะครับ

รถพี่เยอะพี่ต้องเป็นตัวอย่างให้กับสังคม

พี่จะไปทำบุญกันไม่ใช่เหรอ เออแล้วก็นี่ต้องไปชดใช้เขาด้วยนะ ก็คุณเบิร์ตตำรวจ
เขาบอกว่าให้พวกผมจัดการกันเองอะเอ้าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงทางตำรวจต้องออกมาพูดอีกนะ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปถามตำรวจอีกทีนึงนะ
ใช่ว่าถ้าเกิดว่ามีคำสั่งมาแบบนี้

หมายถึงดูแลความปลอดภัยกันเอาเองหรือเปล่า

ไม่งั้นต้องไปดูนะว่าสื่อสารกันว่ายังไง